ข้างหลังนี้สุดหลอนฮะยังอยู่ในเรื่องของโรงพยาบาลสนาม
แต่เป็นโรงพยาบาลสนามที่จังหวัดมหาสารคาม
เรื่องของเรื่องเนี่ยเหมือนกับว่าพี่รอปภมองจากภาพกล้องวงจรปิด
มีใครก็ไม่รู้จะไปเยี่ยมญาติในวันที่เขาห้ามเยี่ยมแล้ว
ไปมาพอเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มวิ่งไปดู
ปรากฏว่าเงานั้นเนี่ยหายไปจากหน้าต่อตาไม่มีคนฮะมีแต่เงามืด

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแปดโมงสิบนาทีเอาพิกัดพอดีพอดี
มาเจอปรากฏการณ์แบบนี้ตกใจมากไม่มีใคร
แล้วทำไมอยู่ดีถึงมีเงาดำมืดมาได้
เพราะเหตุการณ์นี้มันจะสอดคล้องกับอีกเหตุการณ์หนึ่ง

คือถ้ามีคนเข้ามาด้านหน้าประตูมีมุมด้านหน้าประตู

แต่ปรากฏว่าช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยมันไม่มีใครเดินเข้ามาเลย
แต่มีเงานี้มาปรากฏอยู่ตรงนี้แล้ว
เท่ากับว่าที่มาเนี่ยข้างนอกไม่เห็นแต่มาเห็นด้านในแล้ว
ด้านในแล้วเนี่ยพอรอปภเดินลงไปก็ยังไม่เห็นอยู่ดี
จึงเข้าใจและมั่นใจว่าเหตุการณ์นี้ไม่น่าจะใช่มนุษย์แน่
หรือจะเป็นวิญญาณหลอนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่หลายคนบอกว่าผีเสื้อเปล่า

ก็มีความเห็นลักษณะแบบนี้ออกมาเหมือนกันนะครับ

กล้องที่ว่านี้ที่มีด้านในกับด้านหน้ามันคนละวันกัน
แต่เวลาเดียวกันแหละแต่จริงมันคือคนละวันกัน
เงาดำเนี่ยคือสิบสี่แต่ประตูขวามือเนี่ยคือสิบสาม

เพราะฉะนั้นมันคนละห่วงเวลากันเลยนะครับ
คลิปนี้จึงดูแล้วเนี่ยมันไม่มีความน่าเชื่อถือแต่ประการใด

แต่พอเห็นครั้งแรกเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องหลอน
โรงพยาบาลสนามจังหวัดมหาสารคามฮะ

เดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดจับภาพวิญญาณได้ด้วยนะ
มันมาเองไงแว๊บมาเอง